คุณผู้ชมครับหลังจากที่กองสลากเขาก็ใช้ยามแรงในการเอาผิดกับผู้ค้าที่ขายสลากเกินราคา
ให้ขายแปดสิบก็เป็นร้อยบ้างร้อยยี่สิบบ้าง
สลากเนี่ยแปดสิบบาทแต่ขอค่าบริการยี่สิบบาท

เสร็จปุ้ยไปซื้อปุ้ยก็จ่ายร้อยหนึ่งอยู่ดี
อยู่ดี นี่ไงไม่เกินแปดสิบบาท เออเมื่อวานพี่ก็เห็น
ก็ฉันขายไม่เกินฉันขายแปดสิบแต่ฉันขอค่าบริการยี่สิบบาท
ก็คล้าย service charge อะเวลาเราไปทานข้าวในร้านอาหารใช่ไหมคะ service charge

แบบนี้ก็ได้เหรอนะฮะสุดท้าย
เดี๋ยวนี้เขาปรับแพงแล้วไง

เขาเปลี่ยนก๊อฟเขาจะขยับไปที่หมื่นแล้วจะขยับไปที่หมื่นแล้วด้วย
เขาสิครับไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีถ้าเกิดเป็นหมื่นแล้วยังไงดีล่ะเนี่ย

มีคนไปถ่ายได้แล้วก็แชร์กันในโลกออนไลน์เยอะ
อันนี้แผงลอตเตอรี่ครับติดป้ายบอกลูกค้า
นะฮะสลากทุกใบแปดสิบบาทบวกค่าบริการยี่สิบบาทต่อใบเท่ากับ
หนึ่งร้อยบาทอ่านก่อนซื้อนะจ๊ะ นะครับอืม แล้วก็อีกหน่อยคงมีอะ
อ่านก่อนจับ เออเอาก็ฉันก็ขายไม่ได้เกินนี่เออนะฮะ
อะคนก็ตั้งคำถามกันแบบนี้ก็ได้เหรอค่าบริการยี่สิบบาท
ค่าบริการอะไรนะฮะถ้าแค่บริการคุณจะหยิบให้
ไม่เป็นไรฉันหยิบเองได้ฉันขอจ่ายแปดสิบได้ไหมอะไรแบบนี้
หรือว่าค่าแนะนำตัวเลขเหรอหรือยังไงนะเดี๋ยวคงต้องรอ
การตอบคำถามชัดจากกองสลากอะไรเออค่าบริการอะไร
นะฮะเออแล้วก็คงต้องถามกองสลากว่าถ้าไปเจอเคสแบบเนี้ย
เขาขายแปดสิบแต่เขาบวกค่าบริการยี่สิบอันนี้ผิดไหม
จับได้ไหมเออเดี๋ยวกองสลากเขาคงต้องตอบคำถามนี้
ถ้าสมมุติคนซื้อยินยอมที่จะเสียค่าบริการยี่สิบบาท
ก็ไม่รู้จะเอาอะไร เอาแม่ค้าก็บอกก็ฉันติดป้ายไว้แล้วไง
ขายแปดสิบค่าบริการยี่สิบลูกค้ายินยอมจะซื้อฉันผิดตรงไหน
คือไปไล่จับแม่ค้าที่เขาเป็นซาปั๊วเนี่ยคือปลาซิลปลาสร้อยไง
ไอ้ต้นเหตุนู่น ต้นเหตุนู่นไม่ไปจับ ยี่ปัวนู่น
ไม่ไปจัดการนะฮะเห็นไหมคุณเนี่ยมาปรับที่ก๊อฟตั้งคำถามน่าสนใจ

จะทำไงใครเดือดร้อนก็นี่แหละค่ะ
พ่อค้าแม่ขายที่เขาเนี่ยเร่ขายเราก็เห็นใจนะบางที
ต้นทางที่ปล่อยสลากมาราคาแพงล่ะถูกไหม
เขารับมาแพงเขาก็ต้องขายแพง สงสัยไม่กล้าจับครับ
ทำไมอะ อะก็อย่างที่รู้กัน นะครับ เออนะฮะ
พวกเราสามคนมองตากันก็รู้ว่าหมายถึงอะไร ใช่